คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งคู่ดีกว่านะคะ
คู่นี้ต้องบอกว่าควงกันออกมารับทรัพย์ส่งท้ายปีเก่า

จะเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้น

โอ้โหผู้ที่เป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบเลย
ก็คือพี่กบสุวนันกับพี่บลุ๊กเดนุพรนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเลยทั้งคู่เขาตกปากรับคำมาเป็นพรีเซนเตอร์
ให้กับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเอาใจคนรักสุขภาพนั่นเอง
งานนี้ค่ะคุณพ่อลูกสองพี่บลุ๊กนะคะถึงกับออกตัวเลยว่า
ห่างจากงานในวงการบันเทิงมาเกือบสิบปีนะคะ
การกลับมาออกงานคู่กับภรรยาครั้งนี้ถึงกับต้องเคาะส
นิมเลยค่ะ ใช่ไม่ได้เจอกัน
แล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้ทำงานด้วยกันนะคะมานาน
เป็นผมว่าสิบปีแล้วมั้งสิบปีแล้วครับสิบปีแล้วครับก็
ก็คุยกันว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่ไม่เจอกล้องมานานมากแล้วครับ
ก็นี่ครับน้ากบจะคอยแบบ
พี่พี่ยืนตัวแข็งมากเลย
พี่ขยับหน่อยสิอะไรอย่างนี้ครับ
มีความเกรงนิดนึงแต่ก็น่ารักนะคะ
จากนี้ค่ะทั้งคู่ก็เผยเรื่องราวน่ายินดี

คือน้องนาดาเนี่ยเพิ่งชนะการแข่งขันยิมนาสติกนะคุณ

แล้วก็ถ้วยรางวัลร่วมกับเพื่อนมาแบบสดร้อนเลยค่ะ

ก็บอกเลยว่าพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่

งานนี้ดูท่าว่าจะไม่ใช่แค่น้องนัดดานะคะ

ก็มีแววไม่แพ้กับพี่สาวค่ะ
คือณดาค่ะกบกบแบบ
จะพยายามที่จะเปิดโอกาสให้เขาได้ทำอะไรหลายอย่าง
เมื่อโรงเรียนมีโอกาสที่จะ ชักชวนกันไปแข่งขัน
และดาก็ไปแข่งขันจริงก็เป็นเลเวลหนึ่ง
เริ่มต้นท่าง่ายอะไรอย่างนี้

เราก็รู้สึกเราภูมิใจมากแล้วมันเป็น
มันเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์
หนึ่งความรู้สึกที่หาไม่ได้จากที่ไหน

ความรู้สึกอะมันหาซื้อไม่ได้จากที่ไหนจริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ให้เขาทดลองด้วยตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นถามว่ากฎจะผลักดันไหมก็ ถ้าเขาชอบแล้วเขา
ทำมีโอกาสได้ทำกบก็ทำแต่เมื่อไหร่ที่เขาบอกหนูเหนื่อยหนูไม่ทำก็คง
ต้องบอกว่าทางน้องนาดนน้องนาดานเนี่ยเป็นลูกไม้ใต้ต้นเลยนะ
น้องนัดดานี่ก็เล่นละครเหมือนคุณแม่

เรียกได้ว่าโอ้โหครอบครัวนี้เนี่ยน่ารักเนาะ
ใช่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวสุขสรรค์เลยก็ว่าได้นะคะ
ยังไงก็รอติดตามผลงานของครอบครัวนี้กันนะคะคุณผู้ชม